ค่ะแฟนคลับถามพี่แจ๊กกะลีนมาเยอะนะคะว่าพี่แจ๊กกะลีนค่ะ
ปีนี้น้องยายาอุรัสยานางเอกขวัญใจของเราจะมีละครมาให้ดูหรือเปล่า
คุณผู้ชมเตรียมล้างตารอดูได้เลยนะคะเพราะว่ายายา comeback แน่นอนปีเสือค่ะ
ต้องบอกว่าน้องยาย่านี่ห่างจอไปเกือบสองปีเลยนะคะละครก่อนหน้านี้กาสลองสองปีบไงเธอจำได้ไหม

กลิ่นกาสลองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ เรื่องนั้นน้องยาย่าเล่นดีมาก

เป็นฝาแฝดดีตัวหนึ่งร้ายตัวหนึ่ง

ก็ดังทั้งบ้านทั้งเมืองห่างไปสองปีเต็มค่ะ
ปีนี้กลับมาแน่นอนละครสองเรื่องกับหนังอีกหนึ่งเรื่องค่ะ

ละครฟอร์มยักษ์ที่ทุกคนรอคอยลายกินรี

โปรดักชั่นอลังการมีคุณตั๊กบงกฎ

ซุปเปอร์สตาร์เนี่ยคือย้อนยุคกลับไปเลยนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้ค่ะน้องยายารับบทเป็นคุณหมอ
หมอหญิงนะคะคุณผู้ชมหมอหญิงยุคนั้นนะคะ

แล้วก็เข้าไปผัวพันกับณเดชน์

ซึ่งตอนนี้นะคะก็กลับมาถ่ายทำแล้วนะคะ

องค์ประกอบศิลป์เนี่ยสุดยอดนะคะที่สำคัญน้องยายาปั๊วปังกลับมาแน่นอนค่ะ
อีกหนึ่งเรื่องนี่กำลังถ่ายทำเช่นเดียวกันแล้วก็เพิ่งปิดกล้องไปเหมือนกัน
ละครเรื่องนี้ค่ะชื่อเรื่องคือเธอโปสเตอร์อยากดูเลยไหมล่ะ
ดูโรแมนติกมากเลย ใช่ยาย่าโคจรมาประชันบทบาทกับมาริโอครั้งแรกค่ะ
โดยผู้จัดพี่แอนทองประสมนี่คือภาพตอนปิดกล้อง
Feel good มากเป็นแบบว่าแบบเพื่อชีวิตเพื่อแบบพี่น้องรักกันน่ะ
บรรยากาศแบบหวานแบบนี้คุณผู้ชมนะคะ

อันนี้เหมือนญี่ปุ่นมาก

นี่คือพระเอกใหม่นะคะของน้องยายาที่จะประกบคู่กันค่ะ
ซึ่งนะคะน้องนัทกิจจริตเนี่ยค่ะผ่านผลงานมามากมายนะคะ
ที่สำคัญภูมิกับคือเต๋อนวพล
คนนี้สุดยอดการันตีผลงานอยู่แล้ว
แน่นอนเขาเพิ่งบวงสวงกันไปเมื่อปลายปีที่แล้วนะคะ
น้องนัทเขาก็แบบว่าชื่นชมน้องยายาด้วยนะคะ
บอกว่านางเอกคนนี้สุดยอดจริงค่ะ
กับน้องยายาเป็นไงบ้างคะความน่ารักของน้องอะไรอย่างนี้ค่ะ
ดีครับก็อย่างที่ทุกคนได้เห็นมาตลอด
ว่ายายาเขาก็เป็นอย่างนี้ยิ้มแย้มเก่ง
ก็จะมีมุมเล่นมุกอะไรบางอย่างที่เราอาจจะยังแบบไม่เคยได้เห็น

จริงนะคะก็คือน้องนัทเล่าให้ฟังหลังใหม่ว่าน้องยายานี่คือแบบมีสมาธิมาก
เวลาเข้าฉากคือไม่ได้สนใจอะไรเลย

ใช่มืออาชีพแล้วพอเข้าฉากโอ้โหน้ำตาสั่งได้
เอาเป็นว่าไม่ได้สปอยนะคะมาดูผลงานทั้งสามเรื่องของน้องยายาน้องยายาได้นะคะ
รับรองว่าปังแน่นอนค่ะ น้องนัทกิจจริตเนี่ยเขาก็ผลงานดีอยู่เหมือนกัน
แต่หลายคนก็บอกว่าดูซิว่าเรื่องนี้ยายาจะเป็นเจ๊ดันให้หรือเปล่า
อาจจะแจ้งเกิดเปรี้ยงปร่างก็ได้นะคุณผู้ชมนะ